ไม่รังมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวพกจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไรคอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาไกลๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหา ผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น
บังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกอเธอ
แอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วต้องทราบว่า
คนที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากน่าสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ
ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัว
คงจัดดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาไกล
กระซิบอะไรก็ได้จิตใจนึกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ
คนที่เธอจ้องตาจนเกอ
เธอแอบสนอรักไว้สุดสายตา
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อยากนั่งสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ขอบคุณค่ะ